เขาก็จัดงานลักษณะคล้ายแบบนี้
แต่แต่เขาตีกันยับเลย

มันไม่ค่อยดีนะตีกันแบบเนี้ย โอ้โห

ไม่รู้ว่าอารมณ์ร้อนตีกันฟ้า

ที่จังหวัดกาลสินไม่เชื่อผมเหรอเอาไปดูฮะภาพบรรยากาศ

ยังไง นะนะนะ ไหนอะ ตีกันยับเลยเมื่อสักครู่
เขาตีข้าว ข้าวตีข้าวไม่ใช่ฟัดกันเอาฟัดฟัด โอ้นึกว่าตีกัน นี่

คือทางมหาวิทยาลัยกรสินนะครับ
เขามีโครงการดีเป็นโครงการอนุรักษ์และธรรมนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม
การลงแขกเกี่ยวข้าว และการทำขวัญข้าวของสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช
คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาลสินธุ์
พอมีพิธีเปิดเขาก็มีท่านอธิการบดี
มหาวิทยาลัยกาลสินมาเป็นประธานในพิธีด้วย

ก็บอกเลยนะว่าจุดประสงค์หลักเนี่ยนะครับ

แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำนาแบบพื้นบ้านนั่นเอง
พิธีการแบบนี้สู่ขวัญข้าว

เยาวชนรุ่นใหม่ระดับมหาวิทยาลัย

กว่าที่เขาจะลงแขกเกี่ยวข้าวดำนาอะไรกันเนี่ย
เขาต้องมีพิธีการก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆจะลงไปได้เลยคือพิธี ค่ะ
การทำขวัญข้าวถือว่าเป็นพิธีที่มีเอกลักษณ์สวยงาม
และหาดูได้ค่อนข้างยากแล้วนะในปัจจุบันเนี่ย
เขามีวิธีการบวงสวงแม่โพศพก่อนนะครับที่จะเริ่มกิจกรรมต่อไป
กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือ ลงแขกเกี่ยวข้าว
นี่ได้เวลาแล้วพร้อมเพียงกันเลย ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแท้จริง
แม้ว่าแดดจะแรงแต่ก็บ่อยั่น
แดดเปรี้ยงขนาดนี้หรือจะสู้แรงคนที่พร้อมเพลียงกันลงมาเกี่ยวข้าวกันแบบนี้
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมโอ้ยบุญติ้วบุญติ้วบุญติ้ว

แต่ก่อนจะมัดข้าวก็จับไปหมุนติ้วซะก่อน

แล้วก็ต้องวิ่ง ขนไป ด้วยนะ วิ่ง อีกเหรอ

ขนไปกองเสร็จปั๊บแล้วต้องมาตีข้าว

นี่เอาตีเอาตีตี

ก็เชียร์มวย ไม่ใช่ตีเข่าตีศอก โอ้โห
ตีข้าวนี่แหละค่ะ

แต่กิจกรรมของชาวนาคุณผู้ชมพอเราเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้วนี่
นี่คือทำปี่ต่อสั่งข้าว
เขาจะให้ทำคนละหนึ่งอัน

ไปดูใครจะปังไม่ปังลองฟังเสียงดูฮะ
ทีมได้เขาที่สอง ดังเลยกันนะครับ

ขอแบบเป็นจังหวะได้ไหมครับ

ส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเต็ง
เป็นมือหนึ่งเรื่องของการทำปี่ต่อสั่งข้าว
เขาบอกกับคณะกรรมการเลยนะครับว่าต้องตั้งใจฟังผมให้ดี
เพราะผมทำปีออกมาแบบนี้รับรองเสียงจะต้องดีกว่าใครเขาหมด

พี่สาลีครับเป่าเป่าเลยครับ

ไม่น่านะเท่าที่ดูน้องน่าจะไม่ถนัดในการเป่า
จะถนัดในการดูดมากกว่า
น่าจะถนัดตีข้าว
คือเขาให้เป่าแต่ลักษณะมันเหมือนดูด
เขาพยายามเป่าไงแต่แบบเป่า
รู้สึกมันไม่ดังหรือเปล่า ครับ
เขาให้เป่านะฮะไม่ใช่ให้ดูดครับ

แล้วได้ยินไหม ไม่ เหมือนเสียงลมหายใจ

บางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ก็ว่ากันไป
สนุกสนานไงเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องเขามีความสุขกันนะ

ออกทางปี ปีข้าวนี่แหละ
คุณไม่ต้องมองตาใสขนาดนั้นจริง
ผมอึ้งเลยนะผมอึ้งเลยนะเสียงเสียงมันออกยังไงนะ

ท้องทุ่งนามันก็เป็นของล่งของเล่นได้
คือคนสมัยก่อนเขาก็นี่แหละค่ะช่วงที่ดำนาเกี่ยวข้าวหรืออะไรต่างอย่างนี้
เขาก็จะทำอุปกรณ์เพื่อมาร้องรำทำเพลงกันก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับเขาด้วยนะคะ ครับ